ช่วงสายวันนี้ที่พักไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าพัก
พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารและแกนนำ
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครหกคนพร้อมกล่าวว่า
พรรคจะเอาจริงในพื้นที่เมืองหลวง
ตั้งใจสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งความสุขและแห่งเศรษฐกิจ
หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยยืนยันด้วยว่า

และยืนยันจุดยืนคือไม่สนับสนุนผลิตการทุกรูปแบบ
มั่นใจว่าจะทำตรงข้ามกับสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำทั้งหมด
และไม่ส่งต่อหนี้สินและพระเด็จการให้กับคนรุ่นต่อไป

สุดท้ายท้ายที่สุดก็กลับไปตีกันต่อ
จึงขอเสนอตัวเป็นทางออกของประเทศ